มาดูคดีนี้หน่อยค่ะนี่เป็นคดีใหญ่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ตามข่าวนี้ตลอดเลยนะคะ
กรณีที่มีการฆ่าหันศพกิ๊กสาวแล้วเอาศพไปฝังดิน
หลังจากนั้นก็ไปทิ้งอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ
เหตุการณ์นี้ค่ะหลังจากที่ตำรวจสามารถคุมตัวผู้ก่อเหตุได้เนี่ยนะ
ก็มีการเค้นสอบปากคำปรากฏว่ามันไม่ใช่เหตุที่
บันดาลโทษะแล้วฆ่าแต่เป็นการวางแผนเป็นการจงใจวางแผนมาแล้วสามเดือน
ถึงขั้นไปขุดหลุมจะฝังศพมาเป็นเดือนแล้วคุณผู้ชม

ใช่ค่ะ เหตุการณ์นี้ต้องบอกว่า อ๋อ
จริงคือก็ต้องชมแม่บ้านคอนโดนะ
พอแม่บ้านคอนโดผิดสังเกตเนื่องจากฝ่ายชายกับฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิงก็คือนางสาวอรนันนราธรหรือว่าพิน
ส่วนฝ่ายชายเนี่ยคือนายชาญวิทย์วงสหากหรือว่านายดอน
สองคนนี้คือเหมือนกับเขาไปเช่าห้องอยู่
แล้วแม่บ้านก็สังเกตว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายหญิงฝ่ายชายเนี่ยเดินเข้าออกด้วยกัน
แต่ทำไมช่วงหลังเหมือนกับไม่เห็นฝ่ายหญิงมาสักสามวันแล้ว

แม่บ้านก็เปิดเข้าไปในห้องเอาเจอพวกอาวุธ
ขวานมีดเลื่อยถุงดำน้ำยาทำความสะอาด

มันมีร่องรอยการทำความสะอาดมีคราบเลือด

แล้วเรื่องนี้ก็มีการประสานตำรวจแล้วนำไปสู่การจับกลุ่มตัว
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชม

เพราะว่าช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยาเนี่ยนะ ยังเห็นภาพในกล้องวงจรปิด

หลังจากนั้นก็ไม่เห็นผู้หญิงออกมาอีกเลย
เพราะว่าผู้หญิงถูกฆ่าตายแล้วนะคะ
ฝ่ายชายพอฆ่าเสร็จแบ่งชิ้นส่วนเป็นเจ็ดส่วน
ไปฝังอำพราง จุดที่ไปฝังเนี่ยคือไปฝังใต้ทางด่วนฉลองรัฐ
ตรงแยกรามอินทา แล้วเอาอุปกรณ์ไปทิ้งอีกจุดหนึ่ง อืม

ทีนี้ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัวได้นายชาญวิทย์หรือว่านายดอนเนี่ยแหละค่ะ
ตำรวจมีการขุดดินขึ้นมาปรากฏว่าเจอชิ้นส่วนของผู้หญิง
หลังจากนั้นตำรวจก็นำตัวในดอนเนี่ยไปสอบ
นี่ เสื้อกล้ามสีดำ ขาสั้นสีเขียวสะท้อนแสง อืม
สีหน้าสีตาเขาเรียบเฉยไม่ได้มีท่าทีอะไร
แล้วหลังจากวันที่เกิดเหตุจนถึงตำรวจจับกลุ่มตัวได้เนี่ยนะ
ไม่ได้มีใครมาขอเยี่ยมตัวในดอนคนนี้เขามีเมียอยู่แล้วด้วยนะ
ใช่คบกับเมียมาแบบหลายปีแล้วอะค่ะแต่กับผู้ตายเนี่ยถือว่าเป็นกิ๊ก
ตอนที่ตำรวจเค้นสอบนายดอนเนี่ยนายดอนก็บอกว่าคบหาดูใจ
กับน้องพินมาประมาณสองปีเพราะว่าเขาเคยเป็นเซลล์
เป็นเซลล์ขายคอนโดขายอสังหาด้วยกันแต่ปี หกสาม
หลังจากนั้นเขาคบกันแล้วก็มาเปิดห้องพักรายวัน
อยู่ในซอยสุขุมวิทย์ร้อยสิบห้านี่แหละค่ะ
รอบนี้มาเช่าห้องแต่ยี่สิบแปดกันยาจนถึงสี่ตุลา
แล้วกลายเป็นว่า ยี่สิบแปด กันยาสองทุ่มทะเลาะกันแล้วก็ก่อเหตุ
ถูกต้องอย่างที่คุณน้ำแข็งบอกว่าอ้าวดอนเขามีภรรยาอยู่ใช่ไหม

แต่สาเหตุที่เขาลงมือเพราะเขาไม่พอใจที่พิน
ไม่ยอมเปิดเผยว่าคบหากับเขาอยู่

แล้วใครจะไปเปิดเผยก็ตัวเองก็มีภรรยาอยู่แล้ว

แล้วเขาหึงห่วงผู้ตายเพราะเกรงว่าผู้ตายจะปันใจให้ผู้ชายคนอื่น

ก็เลยแค้นแล้วก็อย่างที่คุณบอกว่าวางแผนมากี่เดือนนะสามเดือนใช่ไหม

เรียนรู้วิธีการฆ่าหันศพจากภาพยนตร์แนวสืบสวนสอบสวนสยองขวัญอะไรก็ตามที
เขาบอกแบบนี้ว่าระยะหลังทะเลาะกันบ่อย
วันที่เกิดเหตุคือยี่สิบแปดกันยายนทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
ก็เลยใช้มีดแทงผู้ตายที่คอครับ

เอามีดแทงเขาที่คอครับลากศพเข้าไปไว้ในห้องน้ำ
แล้วไปลงมือหั่นเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้ากันยาเพราะว่าไปซื้ออุปกรณ์มาก่อน
แปลว่าหลังจากฆ่าแล้วทิ้งศพเอาไว้ในห้องนอนอยู่กับศพในห้อง
อยู่ด้วยกันศพอยู่ในห้องน้ำตัวเองอยู่ข้างนอก
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปก่อเหตุนี่พอพอฆ่าเรียบร้อยแล้วนะหั่นเรียบร้อยแล้ว อืม

ใช่ คือแปลว่ายี่สิบเก้าฆ่าเอ่อยี่สิบแปดฆ่า ยี่สิบเก้า หั่นสามสิบ เอาไปทิ้งเนี่ยฮะ ยี่สิบเก้าหั่นอ่าสามสิบ
เอาศพไปทิ้งฟังจากปากเขาหน่อยครับ

ที่คอครับ ที่ไหนนะพี่ วันที่ยี่สิบแปด ออกทางที่แปดสิบเอ็ดทั้งวันเลยเหรอสิบเอ็ดโมง ตอนประมาณก่อนสองทุ่ม โอ้โห
เขาให้การแบบนิ่งเงียบนะ
ใช่ค่ะแล้วตอนแรกเนี่ยมันก็มีข้อมูลว่า
เขาเป็นผู้ป่วยจิตเวทอะไรหรือเปล่า
นี่เรื่องนี้นี่รองผบตรบิ๊กโจ๊กบอกนะคะบอกว่า
คือสภาพจิตเขาปกติเขาไม่ได้มีอาการป่วยจิตแต่อย่างใด
ทีนี้ตัวของในดอนเนี่ยก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาพลั้งมือฆ่าใช่ป่ะ
แต่ว่าพอไปสืบข้อมูลมาอ้าวพลั้งมืออะไรอะ
วางแผนมาแบบประมาณสามเดือนคุณผู้ชม
หลุมที่เอาเอาศพไปทิ้งไปฝังเนี่ยขุดมาไว้ก่อนแล้วเดือนนึง
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีความพยายามจะฆ่าน้องพินแล้วนะ
แต่ตอนนั้นมันไม่สบโอกาส
แล้วดังนั้นคุณจะมาบอกว่าพลั้งมืออะไรมันฟังแบบไม่สมเหตุ
สมผลเลยค่ะ ในเมื่อคุณเตรียมการไว้แล้ว
อันนี้คือหลังก่อเหตุนะเนี่ยเดินเดินเดินไปแล้วก็เอาไปทิ้ง
เอาเสื้อพงเสื้อผ้าต่างไปทิ้งภาพจากกล้องวงจรปิด

อาวุธที่เขาใช้ในการก่อเหตุมีอะไรบ้าง
มีดเลื่อยขวาน
หลังจากก่อเหตุเสร็จนะเอาอาวุธพวกนี้

ห่างจากจุดที่ฝังศพสักประมาณร้อยเมตรได้

เจ้าหน้าที่ประดาน้ำก็ต้องลงไปงมงมงมค่ะ

จนตอนนี้ได้ครบทั้งหมดแล้วนะคะ
แล้วไปตามหาดูในถังขยะที่เขาเอาเสื้อผ้า

เสื้อผ้าที่มันมีคราบเลือดต่างรองเท้าต่าง

เจ้าหน้าที่ไปเปิดถังขยะดูนี่ดีนะ

ก็ได้ครบหมดทั้งอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วก็เสื้อผ้า
กลายเป็นว่าอะไรคุณวางแผนมาเป็นเป็นเดือน
วางแผนไม่งั้นคุณจะออกไปซื้อเลื่อยมาหั่นศพตอนไหนทับทั้งมือ
แต่คุณไม่คุณไม่ได้เตรียมการว่าคุณจะหนีไปยังไงต่อ
เพราะว่าตอนแรกที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้
เขายังไม่คิดเลยว่าตัวเขาจะโดนจับกลุ่มเร็วขนาดนี้

แต่ประเด็นคือทำไมต้องเอาโทรศัพท์กับโน้ตบุ๊กเข้าไปโยนทิ้งน้ำด้วย
มันมีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะฮะ

พ่อของผู้ตายเดินทางมาที่โรงพัก
ต้องการจะให้ปากคำต้องการจะมารู้ทุกอย่าง

ทันทีที่เจอหน้ากันพ่อจ้องหน้าดอนแบบ
เหมือนแบบขอจ้องหน่อยเถอะมาฆ่าลูกฉันทำไม
หัวใจของคนเป็นพ่อต้อง มาสูญเสียลูกสาวไป อา

ทั้งสองคนก็จ้องดอนก็จ้องกลับพ่อก็จ้องไป

โอ้โหคุณพ่อหัวใจสลาย
คุณพ่อบอกว่าลูกสาวพ่อโดนเขาหลอก

พ่อจะไม่ให้ไปยุ่งกับผู้ชายคนนี้แน่
คือพ่อก็รู้นะว่าลูกเนี่ยไปคบกับดอน
แต่ดอนหลอกลูกว่าเขาไม่มีภรรยาไง

ก็เนี่ยถึงบอกถ้าเกิดว่าฝ่ายหญิงเขารู้อยู่นะเขาก็

ใช่ทีนี้ทางฝั่งของครอบครัวของผู้ก่อเหตุบ้าง
เอาจริงนะแม่มาที่โรงพัก

เราก็รู้แหละว่าก็ไม่เกี่ยวกับแม่อยู่แล้ว

ส่วนพี่ชายของนายดอนเนี่ยบอกว่าที่บ้านนะ
ไม่มีใครรู้เรื่องนางสาวพินมาก่อนเลย
เพราะว่าดอนเนี่ยเขาก็มีเมียอยู่กับเมียมาห้าปี

แล้วที่สำคัญอยู่บ้านหลังเดียวกันกับเมียด้วยไง
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยพี่ชายบอกว่าน้องผมก็กลับมานอนที่บ้านนะ
ไม่ได้มีพิรุธอะไรหรอกเพราะวันนั้นเขาก็ล้างรถ
ซึ่งวงจรปิดที่บ้านบันทึกภาพเอาไว้
ก็ล้างรถเพราะว่ามันก็มีพวกแบบคราบเลือดอะไรต่างเนี่ยนะคะ
หลังจากที่รู้ข่าวเนี่ยนะโอ้โหภรรยาของดอนเนี่ยช็อกมากเลย
แล้วที่ผ่านมาน้องผมพี่ชายบอกนะ

แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องผมมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
รู้แค่ว่าน้องผมเนี่ยเคยไปเล่นหุ้น
ลงทุนเล่นหุ้นแล้วก็ขาดทุนเป็นล้าน
หมดตัวแล้วก็เกิดความเครียดนะคะ

ตำรวจก็ไม่ได้สอบปากคำในดอนเพิ่มเติมแล้ว
แต่จะนำตัวในดอนไปฝากขังส่วนญาติของฝั่งน้องพินเนี่ย
ก็จะติดต่อรับศพกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ
คดีนี้แบบสะเทือนขวัญสะเทือนใจนะ